เกษตรกรที่นี่ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก
ในการปลูกองุ่นไร้เมล็ด
อยู่ที่จังหวัดสะแก้วครับ

ไม่เคี้ยวมันก็ลูกมันเริ่มติดคอพอดี

เห็นองุ่นพวงสวยแบบนี้
แน่นเรียงรายกันอยู่ตามต้นเลยแหละครับ
ไม่ใช่ไร่องุ่นในอิตาลีหรือว่าฝรั่งเศสนะ
แต่ที่นี่ประเทศไทยนะครับ
อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสาแก้ว

ชื่อสวนก็คือชื่อสวนองุ่นธนกฤษนะครับ
เป็นของนายธนกฤษธนศรีตะเวน
เกษตรวัยห้าสิบห้าปีนะครับ
เป็นเกษตรกรท่านนี้เนี่ยเป็นเจ้าของ
ซึ่งคุณพี่ธนกฤษก็ได้เปิดเผยว่า
เดิมทีผืนดินตรงนี้เป็นผืนที่ที่มันแห้งแรงครับ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยตัดสินใจ
พลิกพื้นที่นาครับมาเป็นสวนผสมผสานเมื่อสามปีที่แล้ว
ก็ศึกษาจากพักพวกเพื่อนฝูงนะครับ
ในเรื่องการปลูกองุ่นไร้เมล็ดครับ
ตอนแรกก็เริ่มต้นปลูกโดยใช้พันธุ์จากต่างประเทศนะ
โดยทั้งสามสายพันธุ์จะเป็นองุ่นที่ทนต่อสภาพร้อนแล้วก็แห้งแรงได้เป็นอย่างดี
เทคนิคในการดูแลก็คือทำโรงเรียนโดยเฉพาะ
แล้วก็ทำถุงกระดาษเนี่ยมาห่อหุ้มพวงองุ่นเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อป้องกันแมลงไง
แต่ว่าต่อมาพอมันโตขึ้นมาแล้วก็จะใช้ปุ๋ยอินซีและสารชีวภาพครับ
โดยขึ้นทะเบียนกับทางเกษตรอำเภอในลำดับต่อไปนะครับ
แล้วก็ในอนาคตนี่นะจะพัฒนาศูนย์องุ่นไร้เมล็ดแห่งนี้

และเป็นแหล่งเรียนรู้ในการปลูกองุ่นไร้เมล็ดในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ ค่ะ
แนะนำแล้วกันเกษตรกรในพื้นที่นะครับ
ใครที่สนใจเนี่ยไปเยี่ยมเยี่ยนกันได้แล้วก็สามารถติดต่อไปได้

องุ่นจริงในประเทศไทยก็ปลูกได้แล้วนะ
ในหลายพื้นที่ทั้งเหนือใต้ออกตกกันนะครับ
ส่วนใหญ่เราจะเจอที่สระบุรีเยอะ
แต่ว่าในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไป

เพราะฉะนั้นใครที่สนใจแล้วก็อยู่ในพื้นที่นะครับ
ก็โทรไปสอบถามคุณพี่เขาที่จังหวัดสะแก้วนะ
จะได้รู้ว่าในพื้นที่จังหวัดสาแก้วตรงนั้นเนี่ย